ที่ขอนแก่นมีปริศนามาให้ไขกันอีกแล้วนะคะ
เขาจมน้ำคว่ำหน้าอยู่ที่หนองน้ำเสียชีวิต
สภาพเนี่ยนะคะก็คือว่าฟันหักแล้วก็มีลายศักยันต์เนี่ยไปคว่ำหน้าจมน้ำอยู่แบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ซอยประชาสโมสร สามสิบสอง เขตเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ
เสื้อของเขาเนี่ยมีหมายเลขสิบสี่สีเหลือง อืม
กางเกงเป็นกางเกงขาสั้น
ฟันหน้าเขาหักประมาณห้าซี่ค่ะ
ต้นแขนซ้ายเนื้อหายไปเหลือแต่กระดูก
เบื้องต้นน่าจะเสียชีวิตมานานกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว โอ้โห
ก็เลยมาแจ้งชุมชนให้ทราบพอไปร่วมดูศพคนตายเนี่ย
ถามว่ารู้จักไหมไม่รู้จักและไม่คุ้นหน้าเลย

แถมในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่มีคนในชุมชนคนไหนหายไปเลย
เพราะบ้านเรือนตรงนั้นเนี่ยไม่มีด้วยซ้ำมันเป็นหนองหนองน้ำอย่างเงี้ยรกร้างอยู่แบบนี้ค่ะ
มันยังดูไม่ออกว่าว่าว่าเป็นรอยสัตว์แทะหรือเปล่าแต่แต่แต่แต่
แต่ผมดูรอยแขนมันมันเหมือนโดนฟันนะแต่
แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นรอยรอยอันนั้นอันนั้นหรือเปล่า
หรือโดนตีมาว่ามันต้องไปไปชนะสูตรอีกที่หนึ่ง
ว่าเป็นรอยแค่หรือรอยตีมา แต่คิดว่าไม่ใช่คนในชุมชน
เราไม่คุ้นเลยใช่ไหมครับ ไม่ไม่ไม่ไม่คุ้น
ปริศนาข้อแรกไขได้แล้วนะคะเพราะว่าหลังจากที่มีข่าวออกไปเนี่ย
มีญาติของนายธวัชชัยเทอมเมืองวัยสามสิบเจ็ดปีที่หายไปจากโรงพยาบาลขอนแก่นตั้งแต่สิบสามพฤษภาคม
ขอเข้ามาดูศพค่ะ พอเห็นปุ๊บญาติบอกยืนยันเลยว่านี่แหละธวัชชัย
มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะสิบสามพฤษภาคมเห็นนายธวัชชัยเนี่ย
เขาเป็นผู้ป่วยจิตเวทและเป็นโรคลมชักด้วย
นี่ค่ะนายธวัชชัยเดินออกจากโรงพยาบาลขอนแก่นหลังจากที่มารักษาอาการชักเกร็งเช้ามืดวันที่สิบสาม
ก่อนที่จะหายตัวไปเลยแล้วก็มีชาวบ้านมาพบศพเช้าสายสายวันนี้ค่ะ

ญาติผู้ตายบอกว่า ข้องใจอีกหนึ่งประเด็น
เขาตายได้ยังไง ข้องใจการเสียชีวิตเพราะเห็นชาวบ้านบอกว่าที่แขนซ้ายเหนือรอยสักมีรอยเหมือนถูกฟันด้วย
ก็เลยอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ก็เดี๋ยวต้องรอแพทย์ชนะสูตรพลิกศพก่อน
ก่อนที่จะมารับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดป่าอินทารามพรุ่งนี้ค่ะ
ด้านโรงพยาบาลขอนแก่นเนี่ยผอโรงพยาบาลก็โทรมาแสดงความเสียใจ แล้วก็พร้อมจะช่วยเหลือเยียวยาแล้วนะคะ
นายแพทย์เกรียงศักดิ์วัชรนุกูลเกียรติผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นก็ยืนยันนะคะว่า
โรงพยาบาลเนี่ยจะเยียวยาให้กับญาติผู้เสียชีวิตอย่างเร็วที่สุด
ส่วนเรื่องทางคดีความนะคะสภ.เมืองขอนแก่นบอกว่าเบื้องต้นย่าไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
และผลตรวจพิสูจน์เบื้องต้นก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้ายด้วยค่ะ